วัดธรรมกายชี้แจงเหตุจากอาพาธ
ถามตรงๆกับจอมขวัญคืนนี้ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด